ไปตามล่าหาผู้โชคดีดีกว่า
ไปกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค บาวแดงแจกต่ออีกร้อยคัน กับมอไซค์ Honda Click Line Limited Edition เพื่อให้พี่น้องชาวไทย
คาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองอย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค

ร้อยคันต่อไปอาจเป็นของคุณ

คุยกันแล้วไงตกลงเรื่องวันแล้วไง
วันนี้วันนั้นวันไหนของใครของมัน

และที่สำคัญก็อย่าไปให้ใครเขารู้

คุณเอามาทางนี้นี่มันทำงานอยู่
จะไปตกลงงุบงิบอะไรตรงนี้ไม่ได้นะ

จะไปแจกมอไซค์ลาย limited edition.

ไม่เห็นยากเลยก็แจกทุกวัน
ตอนนี้เหมือนมี มีสิ เพราะเรามีมอเตอร์ไซค์ตั้งร้อยคันจะแจกให้กับคุณผู้ชมทุกวันและที่
สำคัญมอเตอร์ไซค์ที่เราแจกเนี่ยมันเป็นลาย limited

หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคุณผู้ชม

ฝาคันโซคูณสองมาร่วมสนุกเท่านั้น
กติกาก็ไม่ยากแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ที่หน้าจอนี้
เราแจกกันทุกวันร้อยคันแจกแบบจุกไปเลย
จุกเลยแต่ถ้าใครยังไม่แน่ใจ
กติกาเป็นยังไงงั้นไปดูกติกาชัดเลยจ้า
ติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
เขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงแปดธัน
คม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

ง่ายมาก ง่ายแค่นี้เองย้ำทุกวันเขียนบีบส่ง ครับ
มาลุ้นรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า ลาย Limited Edition.
ใช่นะแล้วที่สำคัญบอกเลยว่าถูกใจมากเพราะบาวแดงเนี่ยยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเขายืนราคาแบบนี้เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ลุ้นทองล้าน
ดื่มกันทุกวันอยู่แล้วก็แค่ส่งฝามาเยอะๆยังไงล่ะ
ตามที่เขาบอกเลยนะสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
และได้ลุ้นกันจริงๆวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครไปติดตามเลยครับ
อุ้ย เอ้า คุณชนะคุณกลเอา ใครเนี่ย
ไม่ยังไงคะ คุณทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยว คุณไป อยู่อะไรตรงนั้นคุณกลับมา

เล่นอุ้ยตกใจ เอาได้เวลาแล้วไปหา
กัน โกยเล ย โกย เลย มาเลยมาเลยใครจะเป็นผู้โชคดีโกยสูงๆเลยค่ะพี่พี่ สูงอีกค่ะสูงอีกค่ะสูงอีกโกยเลยค่ะโอ้เยอะมาก ไม่ง่ายเลยการจะเป็นผู้โชคดี เอ้า ใช่ดวง ใครดวงเขากับดวงจริงๆนะแล้วผู้โชคดีจะเป็นใคร

ได้แล้วและผู้โชคดีได้แก่
คุณปิยเนตรละโป้จากจังหวัดอุดรธานี

กับผู้โชคดีด้วยนะคะบอกเลยว่าเขาแจกกันแบบนี้ทุกวันเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะได้มอเตอร์ไซค์ไปก็ไปต่อยอดสร้างอาชีพ
จะเอาไปค้าขายขับวินส่งลูกไปทำงาน
หรือจะเอาไปขี่รถมอไซค์ไต่ถังก็จัดไปเลยจ้า

แค่คุณส่งฝามาไม่ต้องไปกู้รอออกรถรับรถอะไรเลย
นี่ค่ะคาราบาลแดงเขาไปแจกปุ๊บขับใช้ได้ปั๊บเลย
เรื่องกู้ก็ต้องระวังกันด้วยนะ ต้องมีสตงมีสติผมมีคำกลอน มาฝากเตือนใจทำไมคะ
โอเคเอาดีนะดิฉันตั้งใจคาดหวังกับคุณมาก

กู้อะไรก็ไม่เท่า กู้ใจไม่มีลอลิงอะกู้ใจจริงๆลอลิงไปไหน
เขามีแต่กลุ้มใจ ดิฉันกลุ้มใจกับคุณ โอ๊ย

งั้นเลิกร้องเพลง
ไปดูตลอดข่าวกันต่อดีกว่าค่ะ ใจ
แต่ใครที่ส่งฝาคาราบาลแดง
ฝาคันโซคูณสองไม่ต้องกู้ใจไม่ต้องกลุ้มใจนะคะ
ยังส่งมาได้เรื่อยเรายังมีมอไซค์แจกกันต่อเนื่องร้อยคันค่ะ